คนนี้เขาซื้อกระเป๋าทีละร้อยยี่สิบล้านเท่านั้นเองค่ะ

เสื้อผ้าชุดหนึ่งไม่รวมเครื่องเพชร

ถ้าไม่ถึงล้านไม่ออกจากบ้าน

เกินมาตั้งนานแล้วครับ
อ่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่

เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าราคาแพงทั้งหมด

เป็นคนที่มีความผูกพันกับพญานาค

เป็นคนสามารถสื่อจิตให้กับสิ่งเล่นลับลึกลับ
จริงฮะคือพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเขาเป็นเหมือนพญานาคกับชาติมาเกิดอย่างนี้เหรอฮะ